คุณผู้ชมคะและไม่เพียงแต่ศิลปินในบ้านเราเท่านั้นนะคะ
ที่มีการแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ศิลปินต่างชาติเองก็ทราบซึ้งในพระปีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่เก้าเช่นกัน
และได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวของคนไทยที่รักพระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ คิดถึง พระผู้
บนฟ้าไกล บทเพลงพิเศษ สัญญา ที่ขับร้องโดย เจ็ด หนุ่มบอยแบนด์สองสัญชาติ ไทยเกาหลี วง ทรีวัน
เป็นผลงานการประพันธ์ของโปรดิวเซอร์ชื่อดังชาวเกาหลี จองฮวานชอย หรือมีชื่อไทยว่าศิลา
โดยเขามาตั้งรกรากและทำงานอยู่ในประเทศไทยนานกว่า สี่ ปี เพราะหลงรักเมืองไทย
และในวันแห่งความเศร้าโศก สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เขาจึงได้ลงมือแต่งเพลงนี้ขึ้น
ด้วยความรู้สึกสูญเสียพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รัก ซึ่งไม่ต่างจากหัวใจสุดอาลัยของคนไทยทั้งชาติ
เพราะตลอดเวลาที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย โปรดิวเซอร์ชื่อดังก็รับรู้พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่
ทรงเสียสละเพื่อคนไทยมาตลอดการครองราชย์และถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเนื้อเพลงภาษา
เกาหลี ก่อนจะให้ทีมงานแปลเนื้อร้องเป็นภาษาไทย
โดยได้เรียบเรียงทำนองเพลงของวงออเคสตราสไตล์
เกาหลี และเนื้อหาเพลงที่แสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ต่อพระมหากษัตริย์ไทย 태국에서 살다 보니까 왕이 그 아니 사람들이 그 왕을 공경.
마음이나 존경심이 진짜 마음이구나라는 것.

ความพิเศษแล้วก็ความตื้นตันใจของชาวเกาหลีที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยครับนะครับผม
พวกเขาก็มาใช้ชีวิตในแผ่นดินไทยเนี่ยก็อยากจะ ตอบแทนบ้าง
เพลงเนี่ยมันไร้พรมแดนนะครับ
สามารถสื่อได้หมดขนาดคนที่ฟังเพลงของเราใน ยูทูบ อะครับ
ที่เป็นคนต่างชาติเขาไม่เข้าใจภาษาไทยนะครับ
แต่เขายังสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่เราสื่อลงไปครับผม
สำหรับคิมก็อยู่ไทยมาสิบปีแล้วนะครับ
คิมก็รู้สึกว่า มันเหมือน พ่อของตัวเองนะครับ
แต่ว่าผมก็ดีใจที่ร้องเพลงให้พ่อหลวงได้
โดยที่เป็นคนต่างชาติแต่ว่าผมก็รักในหลวงเหมือนกันนะครับ
นอกจากเราจะได้ฟังเพลงสัญญาในเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้ว

ยังจะมีการปล่อยเพลงในเวอร์ชั่นภาษาเกาหลีออกมาให้ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ
นานผ่านไปเป็นปี หมดทุกสิ่งที่ตัวข้ามี จะคอยรักษา